สยบคนคลุ้มคลั่งที่อุตรดิตถ์ค่ะ

ก็วิธีการในการควบคุมคนคลุ้มคลั่ง

แล้วแต่ว่าเบาหนักขนาดไหน
อันนี้คือต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้า
ตำรวจใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่คนร้ายที่เป็นผู้ชายผมยาวอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีค่ะ
เขาคลุ้มคลั่งเดินควงมีดนะคะ

เขาก็ปิดล้อมจับกลุ่มนะคะที่ป่าละเมาะหมู่สี่ตำบลผาจุกอำเภอเมือง

กระจายกำลังล้อมจับผู้ชายคนนี้

วินาทีนั้นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามก็เลยใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่
นี่ค่ะเพื่อระงับเหตุนะคะ

คลุ้มคลั่งเขาตะโกนท้าทายตำรวจด้วยไง
แบบยิงเลยอะไรประมาณแบบนี้ไม่กลัว
แต่ตำรวจก็ใช้จิตวิทยานะพยายามจะคุยนิดหน่อย
เดินตรงเข้าไปให้มันใกล้ขึ้นให้มันแบบ
เวลายิงเล็งปืนช็อตไฟฟ้ามันจะได้ตรงจุดนะนะ
เนี่ยพยายามจะคุยแล้วก็ยิงเข้าไป
สุดท้ายคนอื่นก็มาช่วยรวบตัวนะคะ
ผู้ชายคนที่คลุ้มคลั่งคนนี้คือในแถมกลิ่นลอยอายุ

แล้วไปจุดไฟเผาย่าข้างบ้านคนอื่น
เขาก็กลัวว่ามันจะเกิดอันตรายกลัวบ้านชาวบ้านเขาจะเกิดไฟไหม้
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับในแถมเห็นตำรวจความมีดวิ่งหนีเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางสพเมืองอุตรดิษฐ์
นำคลิปไปเผยแพร่ลงเพจของโรงพักค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ